ทีมบอลหญิงทีมชาติไทยต้องส่งใจเชียร์นะครับ

ซึ่งก็เป็นเกมสำคัญในการจะลุ้นว่าเราจะสามารถ
มีโอกาสนะครับไปลุ้นในเกมสุดท้าย
เพื่อผ่านเข้าไปเล่นบอลโลกรอบสุดท้ายหรือเปล่าครับ

ทำให้ฟิลิปปินส์ดูจะเป็นทีมมามืดอันตรายในสายนี้

การซ้อมก็เน้นไปที่การเข้าทำในจังหวะเล่นเกมลุกนะครับ
แล้วก็การป้องกันลูกโต้กลับเร็ว
แต่ว่ายังไม่มีรัติการทองสมบัติมิฟิตัวลุก
แล้วก็กัญญนัทเชษฐบุตรนะครับ

จะต้องเตรียมปรับเอาพิสมัยสอนใส
กองหน้าที่ถูกจับไปเล่นกองหลังในช่วงปีสองปีหลังนะครับ

ไม่มีพื้นที่ในตำแหน่งแนวรุกนะครับ
มาเล่นกองหลังก็ทำได้ดีครับ
น่าจะกลับมาประจำการในตำแหน่งกองหน้า
อีกครั้งหนึ่งสำหรับพิสมัยสอนใสครับ รู้สึกสนุกแล้วก็ตื่นเต้นเนี่ยเพราะว่าน่าเพราะว่าเราจะเหมือนอาจจะมีโอกาสได้ลงเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ตอนนี้ก็พร้อมทุกตำแหน่งแล้วค่ะแล้วก็เพราะว่าเราเล่นตามแท็กติกของโค้ชอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะไม่ใช่รุกหรือว่าอาจจะไม่ใช่รับร้อยเปอร์เซ็นต์

อรไทยศรีมณีหนึ่งในผู้เล่นนะครับที่ยิงประตูจอแดนในเกมอุ่นเครื่องที่ไทยชนะ สามศูนย์ เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
ก็กลายเป็นคนล่าสุดของทัพชาบาแก้วที่ไม่สบายครับเนื่องจากอากาศแปรปรวนมากนะครับของจอแดน
เมื่อวานนี้มีฝนตกแล้วก็แดดจัดในเวลากลางวันครับอากาศมันเปลี่ยนบ่อยนะครับแล้วก็มีอากาศหนาวเย็นในเวลากลางคืนครับแบบนี้โอ้โหรอดยากครับ
หลายคนนี่มีโอกาสป่วยได้ตลอดเวลาเลยครับก็ไม่น่าจะฟิตทันลงสนามทำให้พิสมัยนั้นจะทดแทนในตำแหน่งเกมรุก
อย่างที่เธอนั้นก็พร้อมจะลงเล่นในทุกตำแหน่งที่โค้ชสั่งอยู่แล้วครับ
ทีมไทยเจอกับจอแดนครับในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองครับในช่วงดึกคืนนี้เที่ยงคืนตามเวลาไทย
ซึ่งจะได้สิทธิ์ไปฟุตบอลโลกนะครับที่ฝรั่งเศสโดยอัตโนมัตินะครับ